ดิฉันรู้ว่าเชอรี่กับพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยนะ
ชอบสาวหล่อชอบไหมชอบสิ

น่ารักน่ารักแหมนะคะ
เชอรี่ฉันจัดข่าวนี้เอาใจเธอเต็มที่เลยค่ะ
คนแรกดีกว่าในวงการบันเทิงของเราค่ะ

หมอเจี๊ยบละนาไม่ธรรมดาดีกรี
เป็นคุณหมอค่ะแล้วก็ยังรับมงกุฎนะ
จากเวทีนางสาวไทยเมื่อปีสี่เก้าด้วย

ปัจจุบันค่ะหมอเจี๊ยบก็ปรับลุคนะจ๊ะ

หน้าหวานปลาน้ำพึ่งไม่ต่างกับหมอเจี๊ยบเลยนะ

คู่จิ้นนางเอกสาวออมสุชาค่ะ
เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยทั้งสองโคจรมาประกบคู่กันไงคุณ
สร้างกระแสแบบว่าอุ๊ยหญิงฟินอะไรอย่างนี้
ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะด้วยรอยยิ้มสดใสของตินาบอกเลยว่า
อยากรักก็รักเลยภาพยนตร์โด่งดังเขาจากความจิ้น

ใช่นะคะเจอแบบเท่ปนหวานไปแล้ว

ใช่ แต่เงา
คุณซีนะคะพัฒนาวีคีแนนตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะคะเป็นซีภูวรินคีแนนคุณผู้ชม
ตอนนี้ถ้าใครติดตามในไอจีนะคะโอ้โหเขาปั้นหุ่นหล่อมากนี่
เปลี่ยนลุคไปเลยนะคะแล้วก็เป็นขวัญใจสาวเรียกว่าหล่อจริงเท่จริง
นะคะแล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งคนนะคะคุณจิ๊บนพักนั่นเองนะคะ
คนนี้ซีซั่นสามนะคะบอกเลยปรับลุคตัวเองให้เป็นผู้ชายแมนนะคะ
เรียกว่าตอนนั้นที่มารายการ เชอรี่เก็บทรงไม่อยู่ เป็น
คุณจิ๊บหล่อมากแต่ว่าแฟนคุณจิ๊บก็สวยมากด้วย ใช่นะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าความหลากหลายแล้วกันเนาะที่เราแบบว่าดูกันแบบว่าพอแบบว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ ใช่
เจอคนหล่อแล้วมันสะกิดหัวใจเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ